ศูนย์เนี่ยคือสี่สิบค่ะคุณผู้ชม
ปีกับสูตรของก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยเดี๋ยวจะให้คุณผู้ชมไปดูนะดู
ที่บอกว่าก๋วยเตี๋ยวนี่มีมีเคล็ดลับเด็ดตกทอดจากรุ่นสู่รุ่นเลย

ต้องไปกินค่ะร้านนี้คุณต่อก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นเนี่ยนะคะ
ซึ่งต่อยอดสูตรจากคุณแม่ทำก๋วยเตี๋ยวขายมานาน สี่สิบ กว่าปี
แล้วเนื้อตุ๋นเนี่ยนะมันไม่มีกลิ่นเหม็นไม่มีกลิ่นสาบ
เตี๋ยวลูกชิ้นบะหมี่ก็อร่อยไม่เหมือนใครค่ะ
เพราะว่าบะหมี่ที่ร้านเนี่ยนะเส้นแบน
แล้วที่ร้านเขามีเมนูทั้งเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นเอ็นแก้วเนื้อสดสไลด์

ก็ห้าสิบบาทเกาเหลาอ้าวเกาเหลาพิเศษหกสิบบาทเกาเหลา เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ครับ
บรรยากาศชิลค่ะมีดนตรีเพราะให้ได้ฟังด้วย
นี่พอถ่ายในหม้อก๋วยเตี๋ยวดิฉันให้กลิ่นหอม

ใครจะไปไปได้เลยค่ะร้านเปิดเก้าโมงเช้าถึงบ่ายสองนะคะ

แต่ถ้าเกิดใครบอกว่าไม่อยากรอคิวยาวอยากกินเลยอะ

ร้านนี้อยู่ใกล้กับสามแยกไฟแดงท่าพะเนียดค่ะ

ถึงไฟแดงปั๊บนะเลี้ยวขวาสองร้อยเมตร

เจอร้านเลยร้านนี้คุณต่อก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นเนื้อตุ๋นนะจ๊ะ